แรกของเราในวันนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อลูกดกพี่เปิ้ลนาคอนนะคะ
ที่เป็นปลื้มสุดเลยเมื่อได้รับเครื่องราชอิสริยพร
ชั้นจตุตะถะดิเรกคุณาพรนะคะ
เนื่องในวันกีฬาแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อย

โดยเจ้าตัวเผยว่าเป็นเกียรติประวัติสูงสุดของชีวิต
และถึงแม้ที่ผ่านมาครอบครัวจะขอให้วางมือเลิกเล่นเจสกี
เนื่องจากเป็นห่วงเรื่องของสุขภาพและอายุ
ถ้ายังจำกันได้เนี่ยพี่เปิ้ลเนี่ยเกิดประสบอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะคะ

ซึ่งทางด้านภรรยาก็เป็นห่วงเรื่องของสุขภาพและอายุก็เลย

แต่เจ้าตัวขอแหวกกฎเข้าร่วมแข่งขันในเวทีใหญ่มาแล้วหลายครั้ง
และคว้าถ้วยรางวัลมาครองได้สมใจ
และต่อจากนี้ในฐานะคุณพ่อก็เตรียมที่จะส่งต่อความฝันนี้ให้กับลูกชาย

ให้ได้พิสูจน์ฝีมือการขับเจสกีข้ามอ่าวไทยด้วยตัวเองค่ะ
ถือว่าเป็นเกียรติสำหรับวงตระกูลมากนะ
เพราะว่าแข่งกีฬามายี่สิบกว่าปี
ก็ถือว่า ได้

แล้วพอได้ปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าโอ้โหชีวิตมันมันไปต่อ
มันทำให้ให้เราไปต่อได้อีกไม่ว่าเราจะเจอ
เจอเรื่องอุบัติเหตุหรือเรื่องอะไรทั้งหลายแหล่

ส่วนอาการบาดเจ็บบริเวณซี่โครงนะคะ
ผลจากอุบัติเหตุขณะแข่งเจสกีตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
เปิ้ลบอกว่าอาการตอนนี้ดีขึ้นมากแล้ว
รักษาตัวด้วยการไม่ออกกำลังกายหนักนะคะ
และต้องรับประทานนมและโยเกิร์ตเป็นประจำ
ซึ่งคาดว่าเดือนหน้าน่าจะกลับมาหายเป็นปกตินะคะ
ตอนนี้ก็ดีฮะก็อีกประมาณหนึ่งเดือน
ซี่โครงอีกเดือนนึงกระดูกมันถึงจะต่อ
เพราะว่าตอนนี้กระดูกเริ่มเชื่อมแล้ว
คุณหมอก็บอกให้กินนมแล้วก็โยเกิร์ตเยอะ
ใช่ ต้องมีการดูแลอย่างอื่นแบบ
ไม่มีเลยเพราะว่าซี่โครงมันจะเชื่อมของมันเองต่อเอง
แต่ระวังอย่างเดียวเลยคือลูก

ตอนนี้ก็วิ่งใต้ทางด่วนเบาไป
ใช่ได้อยู่ได้อยู่

แต่แบบก็ภรรยาก็บ่นนิดหน่อย

แต่ว่าเขาก็รักษาตัวเองเป็นอย่างดีนะคะ
คุณจูนเนี่ยทางด้านภรรยาเองก็ต้องยอมแหละ

ซึ่งก็ถือว่าเป็นเกียรติประวัติกับครอบครัวนะคะ